ประเด็นแรกก็เป็นประเด็นที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ด้วย
เรื่องของสแตมในหลวงราชการที่ เก้า ครองราช เจ็ดสิบ ปี
ดังนั้นผู้ที่รักการสะสมสแตม
รวมถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่เก้า

เพราะว่าสแตมชุดที่ยาวที่สุดในโลก
ความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรเนี่ยจะจำหน่ายแล้ววันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ครับ ใช่ค่ะ เริ่มวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะซึ่ง บริษัทไปรษณีย์จะเปิดจำหน่ายสแตมป์ชุดฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีของในหลวงรัชกาล ครับ
ซึ่งเป็นสแตมชุดสุดท้ายในราชการ
แล้วก็มีจุดเด่นเป็นสแตมที่ยาวที่สุดในโลกด้วยค่ะ ครับ
สำหรับตราปรายศนียากรชุดฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ เจ็ดสิบ ปี
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
แตมชุดสุดท้ายแห่งรัชกาลที่เก้าของราชวงศ์จักรี
ถูกจัดทำในรูปแบบพาโนรามาความยาว สิบเจ็ด มิลลิเมตร หรือ สิบเจ็ด เซนติเมตร
ถือว่าเป็นสแตมยาวที่สุดในโลกนะคะ
ซึ่งภาพบนสแตมถ่ายทอดเรื่องราวการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหกแห่ง
ที่ได้พระราชทานไว้แก่ประสบกรณิกรชาวไทยค่ะ
ที่มาของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะคะก็มีมีความหมายเหมือนกัน
ก็คือหนึ่งก็คือหนึ่งเดียวในโลก
ก็คือครองราชครบ เจ็ดสิบ ปีก็เลยเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะคะ
ซึ่งสามารถสแกนแล้วก็จะเกิดเป็นวีดีโอภาพและเสียง
การเล่าพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในรูปแบบวิดีโอด้วยค่ะ
ด้วยการใช้ผ่านแอปพลิเคชันอาเซียนสแตม
ด้วยการสแกนที่สแตมเพื่อที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆนะคะ
บริษัทปรายศนีย์ไทยจะเปิดจำหน่ายสแตมให้กับประชาชน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไปค่ะ
โดยสแตมชุดนี้จัดพิมพ์ทั้งสิ้น เก้า ล้านดวงค่ะ
ซึ่ง เก้า ล้านดวงจะราคาดวงละ เก้า บาทนะครับ
ชุดก็จะมี ห้า ดวงแล้วก็ สี่สิบห้า บาทนะครับ
ก็มีทั้งหกพระอริยบทขณะทรงงาน
พร้อมกับภาพพื้นหลังถ่ายทอดเรื่องราว
ของศูนย์การพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง หก แห่ง
แล้วก็ต่อเชื่อมกันแบบพาโนรามาได้ด้วยนะครับ